เข้าไปหาเห็ดไปกับเพื่อนบ้าน
ไปหาเห็ดในพื้นที่ป่าภูพาล
เจ้าหน้าที่ก็พยายามปูพรมในการค้นหา
นับจนถึงวันนี้ผ่านไปแล้วห้าวัน
ยังไม่เจอตัวแต่ว่าแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่ลดละในความพยายามนะคะ
นอกจากนี้คนที่เข้าไปทำงานวันนี้ไปที่เข้าไปตามหารวมทั้งญาติญาติเนี่ย

ทำพิธีขอเปิดป่านะคะเพื่อให้เจอคุณลุงท่านนี้นะคะ
ไปดูเรื่องของช่วงเวลาในการทำพิธี
ขอโทษเจ้าป่าเจ้าเขาและขอให้ป่านี้เปิดให้พบคุณลุงค่ะ เจ้าป่าเจ้าเขา
ของเขตเจ้าประเทศหลวงดอนเจ้าป่าภูพาน ดวงวิญญาณที่ศักดิ์สิทธิ์จงมาเนรมิตช่วยเปิดป่า หานายสมภูลภูมองชัยผู้พัดหลงเข้าไปในป่าภูพานแห่งนี้ นี่เป็นชาวบ้านในตำบลผาเสวยอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
พร้อมกับนายไกรสอนกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัด
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมีชุดค้นหา
ทั้งหมดร่วมกันทำพิธีขอขมาฟ้าดินและพิธีเปิดป่า
ตามความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่เพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่วันนี้
สามารถค้นหานายสมภูลภูมองชัยอายุห้าสิบเก้าปี
ชาวบ้านในอำเภอหนองกรุงศรีที่หายไประหว่างไปหาเห็ดกับเพื่อนบ้าน
ตั้งแต่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา นับจนถึงวันนี้ ห้า วันแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องของการค้นหาวันนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยประกอบไปด้วยทหารตำรวจ
ฝ่ายปกครองและอาสาสมัครจิตอาสา รวมทั้งหมดกว่า สี่ร้อย คนจาก ยี่สิบสอง องค์กรค่ะ
ระดมกำลังค้นหาอีกครั้งแต่ทีนี้สิ่งที่เจ้าหน้าที่เขาตั้งข้อสังเกตไว้
อาจจะป่วยหรืออาจจะประสบอุบัติเหตุ
เพราะพื้นที่ดังกล่าวถ้าเดินตามท่อน้ำปลาปลา
ซึ่งมันอยู่บนภูเขาแล้วก็จับท่อเดินลงมาเรื่อย
หรือตามลำห้วยน่าจะมาถึงจุดที่เป็นชุมชน
หรือหมายถึงว่าออกมานอกป่าได้ด้วยตัวเอง
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะไม่สบายหรืออาจจะป่วยป่วย
หรืออาจจะประสบอุบัติเหตุหรือเปล่าถึงไม่สามารถออกมาจากป่าได้นะคะ

มีทั้ง ปลาปลาภูเขาถ้าเดินตามท่อมาเนี่ยเดี๋ยวก็เข้าหมู่บ้าน นะ แล้วถ้าเดินตามลำน้ำฝั่งพูดถึงฝั่งนู้นนะ
สาเหตุอะไรอันนี้ที่เรากังวลคือ

จากเจ้าหน้าที่ที่วันนี้ทำพิธีแล้ว
บรรดายาดของคุณลุงสมภูลอยู่ที่จังหวัดสกลนคร

เป็นพิธีบูชาแม่ธรณีและขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขา
ทำกันที่จุดแรกที่คุณลุงสมภูเดินเข้าไปในป่า
เป็นการขอให้แม่ธรณีและเจ้าป่าเจ้าเขา
เปิดทางให้กลับบ้านได้และขอให้พบตัวโดยเร็ว
เพราะว่าทางญาติตอนนี้ยังเป็นห่วงว่าจะเกิดอันตรายนะคะ
ทำให้วิตกกังวลบางคนช่วงที่ทำพิธีร้องไห้ออกมาด้วย

บริเวณบ้านนาคำกลางตำบลสร้างค้ออำเภอภูพาน
ส่งเจ้าหน้าที่รวมทั้งหมดสิบชุดเข้าไปค้นหาเช่นเดียวกัน
พื้นที่ที่ค้นหากำหนดไว้ หกสิบ ตารางกิโลเมตร
แต่ว่ามีการปรับแผนนะคะค้นหาเน้นในจุดลับตา
ซอกผาซอกหินหรือว่าถ้ำหรือว่าโพรงต่าง
อาจจะเป็นจุดที่ตรวจสอบยาก

รวมทั้งเป็นจุดที่ไม่เคยค้นหา
นอกจากนี้ยังได้จัดชุดค้นหาพิเศษ สามสิบ นายค่ะ
ประกอบไปด้วยทหารมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบเก้า
รักษาความปลอดภัยหมู่บ้านและพรานป่า

ออกไปแกะรอยจุดสุดท้ายที่เข้าไปหาเห็ด
อกจากนี้ก็ไปดูจุดที่พลัดหลงกับเพื่อนบ้าน
และจุดที่พบร่องรอยปีนต้นไม้

เฉพาะจุดที่เข้าทางจังหวัดสกลนครนะคะ
รัศมีตรงนี้ สิบ ตารางกิโลเมตรค่ะ